คุณผู้ชมคะไปที่นครศรีธรรมราชอยากให้คุณผู้ชมช่วยกัน
เป็นหูเป็นตาและลองหาให้หน่อยซิว่ากระบะสีดำคันนี้เนี่ยเป็นรถของใคร
ขับมาด้วยความเร็วไม่พอปาดจากเลนขวาเข้าซ้ายแล้วเลี้ยวเข้าซอยกระทันหัน
ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรไม่เปิดเลยแถมไปเฉียวรถจักรยานยนต์ของนักเรียนหญิงสามคนที่ซ้อนกันมา
ล้มกลิ้งเลยค่ะ ไม่หยุดดูด้วยนะ อ่า
ขับซิ่งเข้าซอยนี้ไปเลย คุณผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหมจากเลนขวาสุดปาดมาเลนกลางปาดเข้าเลนซ้ายเนี่ยปาดรถเนี่ยแล้วเลี้ยวอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ นี่นะ
โอ้โห แล้วเข้าซอยไปเลยนะ ไม่ได้มีการลงมาจอดดูว่าเด็กนักเรียนสามคนที่ล้มลงไปจากรถของเราเป็นยังไงบ้าง
นี่แหละค่ะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของรถคุณชุติมาวรรณวงศ์แพทิศนะคะ
เขาก็บอกว่าพอเห็นนี้นะเธอรีบจอดรถเลย
แล้วก็ลงไปดูเด็กนักเรียนหญิงทั้งสามคน
เพราะดีนะคะน้องไม่ได้มีแผลบาดเจ็บอะไรรถจักรยานยนต์ก็ไม่ได้เสียหาย
น้องเองก็ไม่อยากจะแจ้งความเธอก็เลยช่วยน้องยกรถขึ้นแล้วก็ให้สามคนขี่กลับไป
สอบถามดูก็ได้ความว่าน้องๆเนี่ยเป็นพี่น้องกันกำลังจะไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนมุสลิมสันติธรรมมูลนิธิในอำเภอเมืองเนี่ยแหละค่ะ
พี่น้อง คนนครนะคะ ลองช่วยดูให้หน่อย ใครคุณเป็นใคร แค่คุณจากขวาเปลี่ยนมาซ้าย คุณเปลี่ยนเล
คุณไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วคุณปาดหน้ามอเตอร์ไซค์แล้วเลี้ยวเข้าซอยกระทันหันแบบนี้
นี่คือเร่งเครื่องมาปาดนะคุณรอน้องไปก่อนก็ได้
แล้วเนี่ยน้องฟาดลงไปคือตัวลงฟาดถนนเต็มเลย นะครับช่วยกันตามหากันหน่อยครับ